ตามกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคดีนี้ค่ะที่มีน้องวัยสิบสี่ปีค่ะ
ออกไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อนแล้วก็ประมาณสักเที่ยงคืน

หายไปเลยรู้ตัวอีกทีนึงน้องถูกรุมทำร้ายจนตายนะคะ
แล้วสภาพก็คือถูกตีที่หัวที่ร่างกาย
แล้วที่คอเนี่ยมีรอยถูกรัดด้วย
ล่าสุดตำรวจรู้ตัวกลุ่มคนก่อเหตุแล้วนะคะ

ค่ะคือจากสภาพของน้องเนี่ย
น้องถูกทำร้ายในตัวอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมินะคะ
น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นที่มารุมทำร้าย
ถูกฟาดที่ตามลำตัวด้วย
รถจักรยานยนต์ก็ถูกมีดฟัน แล้วยางรถเนี่ย กลุ่มคนก่อเหตุอะค่ะ ฟันยางรถออกมาแล้วเอายางในอะพี่อุ๋ย มารัดคอน้อง โหดเหี้ยมมากนะคะ อ่า โอ้ย อ่า
คือจริงตอนที่กู้ภัยไปเจอน้องยังไม่เสียชีวิตนะแต่ระหว่างทางนำส่งโรงพยาบาลอะ
น้องเสียชีวิตค่ะ ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดสี่กันยายนนะคะ
จะเห็นน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
แล้วก็มีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยนี่ค่ะเฟี้ยวผ่านไปแล้ว
แล้วผ่านกล้องวงจรปิดไปไม่นานก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่ตามไปค่ะ
ซึ่งคาดว่าวัยรุ่นอีกกลุ่มนี้แหละ น่าจะเป็นกลุ่มคนก่อเหตุนะคะ
หลังก่อเหตุค่ะอย่างที่บอกว่าตำรวจรู้ตัวแล้วว่าน่าจะเป็นกลุ่มไหนอะค่ะ
ก็ลองเข้าไปตรวจสอบในโซเชียลมีเดียของกลุ่มนั้นน่ะนะคะ
เขามีการโพสต์เฟซบุ๊คกับสตอรี่นี่ค่ะเป็นภาพนี้รวมกันเป็นแก๊งเลยนะ
บอกไม่ใช่ผีหนีทำไมโนนทองเด้อจ้ะ
ไม่ใช่ผีหนีทำไม อันนี้คืออะไรประกาศศักดาเหรอ
ไม่ทราบได้จริงหรือว่าบอกไปถึงคนที่เห็นพวกเขาแล้วหนีเขา
ก็เลยจะบอกว่าอ๋อพวกผมไม่ใช่ผีจะหนีผมทำไมหรือเปล่า
หรือจะบอกว่าพวกผมไม่ได้ทำอะไรผิดจะหนีทำไมอืม
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะตีความอะนะคะ วันนี้ญาติของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดที่น้องถูกทำร้าย
ก่อนที่จะไปรับศพที่โรงพยาบาลค่ะคุณหมอชนะสูตรว่าน้องเนี่ย
เสียชีวิตจากการถูกตีด้วยของแข็งแล้วก็เชือกรัดคอเนี่ยแหละนะคะ
อาการคือสาหัสแล้วก็เสียชีวิต ญาติก็นำร่างกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ในพื้นที่บ้านแก้งตาดไซค่ะ เพื่อนผู้ตายที่ไปด้วยกันเนี่ย
เล่าบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้ ไปเที่ยวงานที่ตัวอำเภอกัน
พอดูการแสดงคอนเสิร์ตจบปุ๊บก็พากันขี่รถกลับบ้าน
ถึงตรงปั๊มน้ำมันบ้านกุฎล้อค่ะไปเจอกลุ่มคู่อริเจ้าถิ่น
ขี่รถตามประกบก่อนจะถูกถามอะไรบางอย่าง
แล้วก็ถูกวิ่งกรูเข้ามาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บแล้วเพื่อนก็ตายนะคะ
บ่ายวันนี้พ่อแม่ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยไปหาตำรวจที่สภเกษตรสมบูรณ์เลย
ให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่มีเบาะแสสำคัญหลายอย่าง
แล้วพ่อแม่ก็กลัวว่าคดีจะไม่คืบด้วยเพราะว่าหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ย
เป็นลูกหลานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อะค่ะ โดยพ่อของน้องเรียกร้องตำรวจนะคะ
ว่าอยากให้จับตัวคนเกาะเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นจับไม่ได้

ผมมาดูสภาพการเกิดเหตุการเกิดอุบัติเหตุแล้วมันไม่ใช่
มันผิดสังเกตหลายจุดหลายประเด็น กับสืบเนื่องจาก น้องๆที่ไป เที่ยวงานในวันนั้นด้วย
เลยเป็นผิดสังเกตเขาโดนทำรอบทำร้ายรุมทำร้ายดักทำร้าย
ที่ที่ไปเที่ยวงานด้วยกัน ใช่ครับเที่ยวงานด้วยกัน
ก็อยากให้ความเป็นธรรมครับผมให้อยากให้ความเป็นธรรมกับลูกชายครับผม
โดยที่เขาไม่รู้เรื่องโดยที่เขาไม่เคยก่อเรื่องอะไรไม่ไม่
ไม่มีเรื่องอะไรกับใครที่ไหน
จากการสืบสวนนะคะตำรวจบอกว่ากลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ยก็คือ
กลุ่มบ้านโนนทองและบ้านหนองแต้ที่เป็นขาโจนะคะ
ก็มักจะชอบดักทำร้ายร่างกายกลุ่มวัยรุ่นบ้านโนนขวาวที่เป็นโจทย์
เคยมีเรื่องทะเลาะกันอยู่เป็นประจำแต่ว่าวัยรุ่นบ้านแก้งตาดไซ
แล้วก็น้องที่เสียชีวิตคือเขาใช้คำว่า
ดวงซวยค่ะ คือขี่ผ่านมาพอดีก็เลยถูกไล่ทำร้าย
แปลว่าแก๊งนี้มันก็ทำร้ายคนไม่เลือกเลย
วัยรุ่นเจ้าถิ่นเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนมีชื่อในพื้นที่สองหมู่บ้านนะคะ
ถูกจับไปได้แป๊บเดียวก็ออกมาก่อเหตุใหม่ ประเด็นการสังหารเนี่ยตำรวจยังมุ่งที่เรื่อง
ทะเลาวิวาสฆ่าล้างแค้นในกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ปัญหาส่วนตัวค่ะ
ทางด้านผู้กำกับสพเกษตรสมบูรณ์นะคะสั่งการให้ชุดสืบสวน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็หาข้อมูลอีกครั้ง
และมีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บลายนิ้วมือแฝง
กับตรวจสอบข้อมูลร่องรอยที่คาดว่าน่าจะเป็นร่องรอย
การใช้มีดฟันที่รถมอเตอร์ไซค์ของน้องคนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนเรื่องการออกหมายจับผู้ก่อเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำก่อน
เพราะเอาจริงก็เยาวชนกันหมดเลยนะคะ
ต้องรอหน่วยงานเข้ามาทำการสอบสวนร่วมด้วย
ถ้าพบว่ากระทำผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย

คือเมืองนอกก็จะมีกฎหมายแบบบ้านเรานี่แหละ
เยาวชนก็จะเป็นกฎหมายแบบนึงใช่ไหมคะ
แล้วผู้ใหญ่ก็จะเป็นกฎหมายอีกแบบนึง
แต่เขาจะมีการพิจารณาว่าถ้าพฤติกรรม
ถ้าพฤติกรรมของคนก่อเหตุที่แม้จะเป็นเยาวชน
พูดจารู้เรื่องมีสามัญสำนึกแล้ว

มีใช่ไหม แต่ไม่ค่อยเจอไม่ไม่ค่อยเจอว่าจะไปถึงขั้นนั้น
เพราะเคสนี้คือถ้าฟังจากพฤติการคือ
รุมทำร้ายใช่ไหมตีหัวฟันมอเตอร์ไซค์ตีตามร่างกาย
กรีดยางมอเตอร์ไซค์แล้วเอายางมอเตอร์ไซค์มารัดคอ

อันนี้พฤติกรรมของฆาตกรเลยนะคะมันไม่ใช่การทะเลาะวิวาสเลยนะคะเนี่ย